วันนี้ข่าวแรกอยากจะให้ไปดูอุบัติเหตุ
ที่เกิดขึ้นจากการทำงานครับที่จังหวัดชนบุรีครับ
รถเครนยกแท่งปูนเกิดพลาด
ค่ะ โอ้ค่ะ เข้าใจไหมฮะ ยกแท่งปูน
แล้วแท่งปูนมันหล่นลงมาทับรถเครน
แล้วในรถเคนมีคนขับ
ท่าเทียบเรือเอกชนนะครับคุณผู้ชมครับ
อยู่ที่หมู่หนึ่งตะบนทุ่งสุขลา
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีครับก็มีการประสาน
กู้ชีพโรงพยาบาลแหลมชะบังนะครับแล้วก็หน่วยกู้ภัย
สว่างประทีปศรีราชาไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในท่าเทียบเรือเลยครับ
พบรถเครนพลิกคว่ำอยู่นะฮะ
ข้างในพบผู้ได้รับบาดเจ็บคือคนขับติดอยู่ในรถทราบ
ชื่อก็คือนายสลิดปานทองอายุประมาณสี่สิบเก้าปีนะครับ

ตามบัตรประชาชนเขาเป็นชาวศรีสะเกด

เจ้าหน้าที่คนงานนะครับ
ช่วยกันนำรถเครนออกมาสองคัน
แล้วก็ช่วยยกรถเครนออกจากจุดเกิดเหตุ
แต่คุณผู้ชมครับไม่ทันซะแล้ว
คนขับเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ

พบว่ามีน้ำมันมันไหลออกจากรถด้วยนะครับ

รถเครนคันนี้หนักเจ็ดสิบตันนะครับ

กำลังยกแท่นปูนน้ำหนักสิบเจ็ดตันขึ้นมา
สิบเจ็ด ตันขึ้นมา จะก่อสร้างสะพาน
ปรากฏว่าระหว่างที่เอาแท่นปูนลงเนี่ย รถเครนมันพลิกครับ
มันพลิกคว่ำทับคนงานเสียชีวิตอย่างที่รายงานไปครับ ก็เป็นเรื่องของความปลอดภัย ในระหว่างการทำงานนะคะก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังกัน เออ ครับ